เป็นเรื่องระหว่างคุณหมอกับคนไข้นะคะคือ
คนไข้เขาบอกว่ามาตัดขาผมทำไม
เขาบอกว่าเขาป่วยนะคะไปหาหมอที่โรงพยาบาล

แต่เขายังสงสัยว่าทำไมต้องถึงขั้นตัดขาซ้ายเขาทิ้ง
เขาได้มีการร้องเรียนขอความเป็นธรรมขอคำชัดเจนจากทางโรงพยาบาล
แต่เรื่องนี้ยังไม่มีคำชี้แจงออกมาเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยด้วยค่ะนายกฤษดาสารสุขอายุสี่สิบ
ท่านนี้นะคะที่เป็นคนร้องเรียนเรื่องนี้ผ่านโลกโซเชียล
ตอนนี้กลายเป็นผู้พิการถูกตัดขาซ้ายทิ้งอย่างที่เห็นนะคะ
กฤษดาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าคือเขาเนี่ยมีภาวะน้ำเหลืองเสียตั้งแต่เด็ก
ทำให้เป็นโรคติดเชื้อที่ผิวหนังเป็นมาหลายสิบปีค่ะ
อาการก็คือจะมีตุ่มเป็นแผลเป็นหนองออกตามส่วนต่างของร่างกาย
ที่ผ่านมาก็รักษาด้วยการประคองอาการกินยาเอาหนองออกทำความสะอาดแผล
ก็ไปหาคุณหมอบ่อยต่อเนื่องอย่างนี้ค่ะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวแถวลาดกระบัง
กันยายนปีที่แล้วค่ะแผลติดเชื้ออย่างหนักแล้วก็ลุกลามไปที่บริเวณเท้าด้านซ้าย
คือทั้งเท้าเลยก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ก็เป็นโรงพยาบาลประจำที่ไปหาตลอดหมอก็ตรวจประเมินอาการ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรีบรักษานะก่อนที่แผลมันจะลุกลาม
ก่อนที่ติดเชื้อไปมากกว่านี้ นี่ นะคะตอนที่เป็น แผลที่เท้าอย่างเดียว อันนี้ คือตอนที่
ขายังไม่ถูกตัดนะ ก็พาเข้าห้องผ่าตัด
ตอนนั้นเนี่ยนายกฤษฎาบอกว่าผมก็ถามหมอนะ
บอกว่าจะไม่ตัดขาผมใช่ไหมเพราะถ้าตัดขาเนี่ย
ชีวิตผมเปลี่ยนไปทันทีเลยนะถ้าจะตัดหรือไม่ตัด
ก็ต้องบอกคนไข้ก่อน ถามคุณหมอแล้วว่าไม่ตัดขาผมใช่ไหม ใช่ ค่ะ
หมอไม่ตอบค่ะ นายกฤษฎาบอกว่าหมอไม่ตอบ
ก็ให้เอกสารมาเซ็นเซ็นในลักษณะของการยินยอมเข้ารับการรักษา
ว่าเขามีสติครบถ้วนในการเซ็นเขาก็เซ็น
เอกสารเนี่ยบอกแค่ว่าเป็นการซ่อมแซมบาดแผล
คือไม่ได้บอกว่าจะตัดขานี่นะคะเขาก็เลยเอาเอกสารมาให้ดู ค่ะ
คำว่าตัดขาซ้ายเนี่ยเหมือนกับหมอเติมทีหลัง
คือเขาบอกว่าถ้าเขาเห็นในเอกสารว่าหมอจะตัดขาเขาเนี่ย
เขาไม่เซ็นตั้งแต่แรกเขาบอกแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะมันเป็นดอกจันทร์ที่เขียนเติมขึ้นมาว่าตัดเท้าซ้าย
พอเข้าห้องผ่าตัดเสร็จ พอฟื้นขึ้นมาเสร็จขาซ้ายถูกตัดนะคะ
โดยที่หมอไม่บอกก่อนเขาไม่รู้มาก่อน
เขาต้องกลายเป็นคนพิการโดยที่ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวค่ะ
มันช็อกนะข้ามคืนเลยอะ
ประมาณอีกสักสามสี่วันเขาก็เดินมาบอกผมว่า
เนี่ยผมต้องขอเปิดแผลดูอีกรอบหนึ่งนะ
แล้วก็อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ซึ่งตรงนั้นผมก็เลยดักทางเขาไว้ว่าเนี่ย
ถ้าตัดขาผมชีวิตผมเปลี่ยนนะ
แล้วช่วงประมาณสัก มืดแล้วล่ะก็เข้าห้องผ่าตัด
แต่ตอนนั้นก็คือญาติเยิดอะไรยังไม่ยังไม่ทราบนะว่าเรื่องนี้
ว่าจะต้องตัดขาอะไรเพราะเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าอะไรเลย
ให้ผมเซ็นเอกสารยอมรับแต่เอกสารยอมรับก็คือว่า
คือผมเซ็นคนเดียวแต่แต่เขาระบุว่ามีญาติรับรู้
มีญาติเซ็นด้วยอะไรด้วยอันนี้อันนี้มันหลักฐานมันไม่มีอะ
ที่ผมอ่านก็คือการซ่อมแซมแผล และเขามาเขียนเพิ่ม
เขียนว่าบวกแล้วก็ตัดเท้า ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดอย่างอย่างที่บ้านผมเนี่ยผมก็ต้องดัดแปลง
ที่ว่าผมต้องไปไหนได้รายได้ด้วยตัวเอง
คือทำอะไรไม่ได้เลยช่วยอะไรไม่ได้เลย
นี่นะคะสภาพจิตใจคือเสียไปหมดเลยอะค่ะ
กฤษฎาบอกว่าคือเดิมเนี่ยค่ะเป็นช่างประกอบอะไหล่รถยนต์
พอถูกตัดขาก็ทำงานไม่ได้ก็อาศัยเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท
แล้วก็อยู่กับแม่นะคะแม่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอะค่ะ
แล้วทุกวันนี้ปัญหาคือที่ตัดขาเขาไปเนี่ยแผลยังติดเชื้อไม่หายเลย
ลำบากมากเขาก็ยังต้องไปโรงพยาบาลแล้วต้องไปคนเดียว
โดยที่ขาข้างซ้ายโดนตัดไปแล้ว
ทวงถามที่โรงพยาบาลนะคะถามถึงสาเหตุ
ถามว่าแล้วทำไมไม่บอกล่วงหน้าแล้วทำไมต้องตัดขาเขา
ล่าสุดก็คือยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาค่ะไปคุยกับทางโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
ไปคุยกับคุณหมอที่รักษานะคะแต่คำตอบมันไม่เป็นที่น่าพอใจ
สิ่งที่อยากรู้ก็คือทำไมหมอถึงตัดขาซ้ายเขาออกไปโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
แล้วทางโรงพยาบาลจะเยียวยาเขายังไงได้บ้าง
พยายามติดต่อให้แต่วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดด้วย

ยังติดต่อไม่ได้คุณผู้ชมแต่ทางโรงพยาบาล
เคยทำข้อชี้แจงเบื้องต้นกรณีนี้เอาไว้นะคะ
ทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงเอาไว้แบบนี้เราสรุปไว้แบบนี้นะคะ
คร่าวแบบนี้โรงพยาบาลเคยบอกเอาไว้ว่า
ผู้ป่วยรายนี้คือนายกฤษดาค่ะ
เดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาล สาม กันยายน สองพันห้า

รวมระยะเวลาที่นอนโรงพยาบาลทั้งหมด สามสิบห้า วัน
ด้วยอาการเท้าซ้ายบวมมีหนอง
วินิจฉัยว่ามีการติดเชื้อบริเวณเนื้อเยื่อเท้าซ้าย
เรื่องต้นรักษาด้วยการทำแผลให้ยาปฏิชีวนะ
แต่ว่าแผลมีการลุกลามติดเชื้อที่บริเวณเนื้อเยื่อมากขึ้น
มีการติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วย
การทำแผลไม่สามารถทำให้หายได้
มีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาเพิ่มขึ้น
ทีมหมอจึงได้ปรึกษาทางญาติและผู้ป่วย

และทางญาติและผู้ป่วยยินยอมให้ตัดขา
อันนี้คือคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ
หลังจากนั้นได้แนะนำเรื่องการดูแลตนเอง

รวมไปถึงสิทธิของคนพิการที่จะได้รับให้กับผู้ป่วย
และเมื่อ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้า
ทางโรงพยาบาลมีการเจรจากับผู้ป่วย
เข้าใจกันได้ดียอมรับสภาพความเจ็บป่วยแล้ว
แต่สิ่งที่โรงพยาบาลชี้แจงไว้แบบนี้
มันแย้งกับทางผู้ป่วยนะคะ
มันแย้งกับสิ่งที่นายกฤษดาบอกนะคะ
โดยเฉพาะสิ่งที่โรงพยาบาลบอกว่า
ปรึกษาญาติปรึกษาผู้ป่วยแล้ว
ญาติและผู้ป่วยยินยอมให้ตัดขา
กฤษฎาบอกว่าหมอไม่ได้ถามหมอไม่ได้บอก
ถามหมอหมอไม่บอกด้วยซ้ำ
กฤษฎาบอกว่าไม่จริงหมอไม่ได้บอกจริงเขายืนยันแบบนี้

ทีนี้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงนะคะ
ดังนั้นสิ่งที่เรานำเสนอวันนี้
เป็นข้อมูลจากทางฝั่งของผู้ป่วยก็คือนายกฤษดานะคะ
เดี๋ยวเราพยายามติดต่อทางโรงพยาบาลให้แน่นอน
ฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง
เพราะข้อมูลตรงนี้คือนายกฤษฎาบอกว่าไม่ใช่เลย
ไม่ใช่อย่างการแถลงเบื้องต้นของทางโรงพยาบาล
คือเรื่องราวเนี่ยมันตรงกันข้ามสิ้นเชิงเลยนะคะ